มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
เช็คดวงชะตาไปกับมูขั้นเทพ
ต้อนรับมูขั้นเทพครับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ

เรื่องดีๆว่าราศีไหนดวงดีด้านไหนบ้างนะฮะแบบเด่นเด่นดีๆเลยนะอาจารย์
เรามาเริ่มกันที่ราศีดวงเมืองของเราเลยดีกว่า

ราศีเมษตลอดนี้พฤศจิกายนละเดือนหน้าก็สิ้นปีแล้ว อืม
ราศีเมษ ผ่านมาเป็นยังไงแล้วหลังจากนี้จะมีอะไรเด่น
เราได้พูดคุยไปแล้วในตอนหนึ่งว่าราศีเมษตั้งแต่ตุลาคมจะมีเรื่องผิดพลาด
เพราะฉะนั้นถ้าราศีเมษที่เป็นแฟนรายการมูไนท์เนี่ยรู้แล้วตั้งสติ
จะมีสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คืองานใหม่
อืม คือจะมีโอกาสในงานใหม่ๆที่เป็นการเริ่มต้น
แล้วอย่าลังเลลุยในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เป็นจังหวะที่ดีเพราะฉะนั้นค่อยดูนะ
ว่าดวงเมืองกับดวงคนมันสัมพันธ์กัน
ช่วงปลายปีนี้ต่อต้นปีสองพันหก
จะมีเรื่องที่เป็นมงคลเกิดขึ้นในแผ่นดินมากมาย

จะเป็นส่วนร่วมเฉลิมฉลองดวงชะตาชีวิตของชาวราศีเมษด้วย
เพราะฉะนั้นราศีเมษสิ้นปี
จะมีอะไรใหม่ถ้าจะต้องเปลี่ยนงานก็จะดี

บ้านเมืองเราเนี่ยเราไม่อยู่ด้วยตัวเราเพียงคนเดียวนะ
คุณอยู่ในแผ่นดินนี้แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์
มีพระบารมีของพระกษัตริย์มีพระบารมีของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
ในขณะนี้แผ่นดินเรากำลังเป็นแผ่นดินใหม่
ที่เป็นมงคลในวาระแห่งการเฉลิมฉลอง
เป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดสิ่งใหม่ในเรื่องของการเลือกตั้ง
เพราะฉะนั้นแปลว่านี่คือโอกาสและความหวัง
ชาวราศีเมษจึงอย่าขาดกำลังใจอย่าขาดความหวัง
แล้วก็ลงมือทำงานที่ทำอยู่จะเกิดปฏิหาร
ต่อไปกันเลยดีกว่าครับพี่หนุ่มคือราศี
พฤศพเมถุนกรกฎเอาอย่างนี้เลยเรียงกันแบบนี้เลยสามราศีนี้

ราศีพฤศพเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่า
ตั้งแต่วันที่หกตุลาคมดาวพระพฤหัสบดีโคจรมะเร็งชะตาเกิด
แปลว่าชาวราศีพฤศพจะมีโอกาสรวย

ความรักที่ห่างเหินกลับมาใกล้ชิดสนิทสนม
มีโอกาสลงเอยสมหวังในความรัก
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ฟันทง
แปลว่าคนเกิดราศีพฤศพตั้งตัวได้

ไม่ดีจะดีเกือบดี
ปีสองร้อยหกสิบสองส่งท้ายปีเก่าปีหกหนึ่งต่อปีสองร้อยหกสิบสอง

แล้วก็ลาหูก็กำลังจะเข้ามาสู่เรือนการเงินเราไม่พูดถึงเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นชาวราศีมิถุนจะต้องระวังสองเรื่องก็คือหนึ่งในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ความรักและครอบครัวหุ้นส่วนและความสัมพันธ์
ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินแต่
พอเข้าเดือนกุมภาพันธ์ไปแล้วราหูจะมาทับเรือนชะตาเกิด
จะกลับจากร้ายกลายเป็นดีเพราะอะไรคุณมดดำรู้ไหม

แล้วพอลาหูยกมาทับ ราหูกับเสาก็จะจ๊ะเอกัน

สุริยาต้องครูเป็นคู่คงจะเกิดโชคใหญ่

ในขณะที่ราหูทับเรือนชะตามาหนึ่งปีครึ่ง

ประกอบกับดาวพฤษฎีก็โคจรแล้วทำมุมดีต่อเนื่อง
หลังตุลาคมมาเนี่ยดีขึ้นมาต่อเนื่องแปลว่าจากนี้จะมีแต่เรื่องดี
และใครก็ตามทีที่เกิดราศีกรกฎ ถ้ามันร้ายมันตายมันเจ็บมันป่วย
สูญเสียเลิกลามันจบไปแล้ว

คือถ้ามันเกิดมันเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณก่อนกลางปีที่ผ่านมาแล้ว
ก่อนคือพอเลยพอเลยมาปุ๊บเดี๋ยวดีละ มันตกผลึกแล้วไง คุณหนุ่มเข้าใจไหมบาง

คือตอนที่ราหูเข้าราศีกรกฎนะผมเป็นคนทักพี่หนุ่มเองว่า

เริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งอย่าง

อย่างเป๊ะหมดเลย เป๊ะหมดเลยอันนี้เรื่องจริง
ที่ผ่านมาคุณหนุ่มเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่จริงในเรื่องที่ทำ

แล้วบางเรื่องเหมือนจะได้เงินไม่คุ้มแต่ก็ทำ
ไม่ได้ทำอย่างโง่แต่ทำเพราะเห็นแล้วว่า
มันคือความสามารถมันคือความถนัด
แล้วเราก็อายุยังอยู่ในกำลังที่จะทำได้
ล้วนเป็นฐานหมดเลยเพราะฉะนั้น พอหลังจากผ่านพ้นเข้ากุมภาพันธ์ปีสองร้อยหกสิบ
คนยุคเก่าทั้งหมด เมื่อลาหูเปลี่ยน
คนยุคเก่าทั้งหมดที่เคยมีเคยยืนเคยนั่ง
เขาก็ต้องหลุดไปตายไปจบไป
พี่หนุ่มหรือชาวราศีกรกฎก็เป็นตัวแทนทันทีที่จะรุ่งโรจน์ต่อไปฟันธง

เราผ่านไปแล้วสี่ราศี มาอีกครับตอนนี้เรายังเหลือสิงห์ กันตุล
สิงกันตุลเอาละพฤศจิกายนแล้ว

ราศีสิงศ์ เวลานี้เนี่ยเป็นเวลาของชาวราศีสิงศ์ที่กำลังเริ่มต้นในหลายอย่าง
ก่อนหน้านี้มาหนึ่งปีคือก่อนตุลาคม
โยกหน้าชาวราศีสิงศ์ส่งผลให้อะไรจะดีก็ยังไม่ดีเห็นอยู่ข้างหน้าคว้าไม่ได้
หวังก็ไม่เป็นไป มันเหมือนกับพลิกล็อกเปลี่ยน อุ้ยอุ้ย
แปลงไม่ลงล็อกในหลายอย่างความรักก็เหมือนจะ control ได้แต่บางทีเราก็ต้องมา

มันอาจารย์ฆ่าหนูให้ตายดีกว่า อ้าวมันเกี่ยวอะไรที่ราศีสิง เห็นไหมล่ะ

พอหลังจากเข้าวันที่หกตุลาคมที่ผ่านมา
ถ้ารู้ล่วงหน้าก็ตั้ง ตัวได้อืม

จะเป็นเจ้าพญานางพญาหรืออะไรก็จะเป็นไป

ดาวพระราชดียกเข้าสู่ราศีพิจิก

สิงห์นับหนึ่งกันนับสองตุลนับสามพิจิกนับสี่
ดาวพฤษฎีเข้าสู่ราศีพิจิกในหกตุลาคม

มีเกณฑ์ทางโหรศาสตร์เก่าไว้ว่า

แก่รักพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อย

จะมียศมีตำแหน่งหน้าที่
การเงินคนจะมาสยบอยู่แทบเท้า

ราศีกันเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยนะ
คือชาวราศีกันอาจารย์ก็ไม่เข้าใจนะ

มันเจอเหตุเพศภัยเมื่อประมาณสี่ปีที่ผ่านมา

และลาหูทัพชะตาเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ย
มันไม่เหมือนกับคุณหนุ่มกัญชัยที่อยู่ราศีกรกฎ

เพราะราศีกันมีดาวประจำตัวคือดาวพุทธ เออ
พุทธกับราหูเป็นมิตรหรือศัตรูต่อกัน

อาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันโฉมตูพุทธนงเยา

อาทิตย์ผิดอังคารพุธอันตภัณฑ์วิวาทลาหูพุธกับอังคารไม่ถูกกัน
คนเกิดราศีกันมีดาวพุทธเป็นดาวประจำตัว

ถูกราหูมาทับ เจ้าเรือนชะตาของราศีกรกฎคือพระจันทร์
ลาหูกับจันทร์เนี่ยเป็นคู่สมพล

เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกันที่ผ่านมาจึงร้ายด้วยเหตุอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนการเงินมันน่าจะดี หลังจากนี้ อืม
หลายคนที่เกิดราศีกันอาจารย์เชื่อว่าดีแล้ว

เพราะคุณบ่มีไกด์
อาจารย์กำลังสื่อสารว่าเวลานี้ เป็นเวลาที่ชาวราศีกัน
นับตั้งแต่หกตุลาคมไปหนึ่งปีจะเป็นเวลาที่
เกือบจะดีแต่ยังไม่ดีเหมือนชาวราศีสิงศ์เมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา

แต่มีความหวังได้แต่พอเข้าเดือนตุลาคมปีสองพันหก

ราศีตุลที่เขาบอกดีนักดีนะจะดียังไง
ดาวพฤษฎีโคจรเข้าสู่เรือนการเงิน
ตั้งแต่วันที่หกตุลาคมที่ผ่านมา
และอยู่ไปจนถึงตุลาคมของปีสองพันหกสิบ
ประคับประคองส่งเสริมและหนุนเนื่อง
ในเรือนการเงินให้สำเร็จสมปรารถนา
แก้แหวนเงินทองไหลมาเทมา

สมสนองดังปรารถนาในทุกประการ
อยากกินอยากมีอยากได้อะไรสมปรารถนา

เป็นโอกาสที่ดีของชาวราศีตุลในรอบสิบสองปี

เพราะฉะนั้นแล้วก็เหลือพิจิกธนูมังกรกุม

ดวงชะตาตอนนี้ถูกดาวพระพฤหัสบดีโคจรทัพราศี
แปลว่าสิ่งดีจะเกิดขึ้นสำเร็จสมปรารถนา
ให้ติดตามดูพี่ม้าออนภา

พี่เบิร์ดทงชัยนั้นหนาดวงชะตาจะเป็นอย่างไร

คือราศีพฤศพพิจิกกับพฤศพตรงข้าม
ดูสิว่าหลังหกตุลาคมที่ผ่านมา

ในมุมตรงกันข้ามกับราศีพฤศพคือพิจิก

เป็นเวลาที่ดีเป็นมงคลชัยของชาวราศีพิจิก

ต่อไปเราต่อกันที่ราศีธนู

เซ็งทุกข์ถูกเตะโด่ง

เตะโด่งไปทำงานในแดนไกล
ในต่างประเทศในต่างที่ต่างถิ่น
หรืออยู่ในเมืองไทยแต่ไปที่นู่นทีที่นี่ที
เป็นพวกสับขาหลอกหรือสับขาเล่น

ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่จะเกิดขึ้นเนี่ย

ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่เกื้อกูลจะหนุนส่งเสริมให้ชาวราศีธนูนั้นประสบความสำเร็จ
ราศีมังกรเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าดาวประจำตัวคือดาวเสาโคจรเป็นวินาศแก่ตัวเอง
แปลว่าตัวเองเป็นวินาศแก่ตัวเองในลำดับที่ผ่านมา
และดาวพฤษฎีก็โคจรอยู่ในมุมที่เบื่อหน่ายเซ็งแต่พอหกตุลาคมคึกคัก
มันมาตั้งแต่สิงหากัญญาและราศีมังกรเนี่ยคึกคัก
เพราะฉะนั้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่จะมาถึง จะเป็นเวลาที่ดีของชาวราศีมังกรคือ
จะเกิดสิ่งใหม่แต่ตัวเองต้องกลับไปเหนื่อยลากเลือดอีกครั้งหนึ่ง

คือจะมีโอกาสมามากมายแต่ก็ต้องทำด้วยตัวเอง จีจี้
คือราศีมังกรเนี่ยต้องเข้าใจก่อนราศีมังกรเป็นราศีที่มีดาวเสาเป็นดาวประจำตัว
จุกจิกจู้จี้ขี้บ่นตามตรวจสอบตามจับผิดทุกสิ่งทุกอย่าง
แต่หลายปีที่ผ่านมากูเบื่อกูเซ็งกูไม่เอา
ตอนนี้จะเอาจะจับจะดูจะทำทำอะไรที่ไหนอย่างไร
ลงมาลุยอีกครั้งหนึ่งจะมีความคึกคักอย่างนี้เกิดขึ้น

ถ้าเป็นอย่างนี้นะเข้าล็อกดีแต่คนรอบตัวจะค่อยหายไปทีละคน
แล้วก็เหลือเราอยู่ไม่ได้แค่ไม่กี่คนสำหรับชาวราศีมังกร

ราศีกุมเนี่ยในระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ดาวประจำตัวโคจรเป็นอริแก่ตัวเอง
ส่งผลให้ชาวราศีกุมไม่ลงล็อกไม่ลงตัว
เบื่อเซ็งกวนประสาทชาวบ้านกวนประสาทตัวเอง
อารมณ์แปรปวนเป็นไบโพล่ามีปัญหา
แต่พอหลังจากที่ดาวพฤษฎีโคจรเดินดีในเรือนการงาน

จะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นใหม่เงินทองเริ่มขยับขยื่น

แต่ตัวเองยังมีปัญหา มีปัญหาตรงไบโพล่าไง

ถูกต้องแต่เงินดีงานดี
และจะดีอย่างนี้ต่อไปตลอดปีสองร้อยหกสิบสองฟันทง
โอ้โห ราศีที่ผ่านจุดตายไปแล้ว
ตั้งแต่ตุลาคมคือหกตุลาคมเนี่ยนะฮะ
หลังจากนี้ราศีมีนจะเป็นยังไงบ้าง
โอ้รู้ด้วยว่าผ่านจุดตายรู้ได้ยังไงอะ
เพราะอะไรราศีมีนจนถึงเพิ่งผ่านจุดตายมา
ก็ดาวประจำตัวโคจรเป็นมรณะกับเรือนชะตา
อาจารย์ไม่ใช่แค่ดูดวงว่าคนเกิดราศีมีนนะ
มีทั้งพระทั้งผู้หลักผู้ใหญ่และอยู่ราศีมีน
ปรึกษาหาลือเนี่ยมาตลอด
ปีที่ผ่านมาชาวราศีมีนเจอผู้ใหญ่เป็นพิษ
คนที่เคยรักไปมาหาสู่เมตตากลับให้โทษ
มีปัญหาและที่ผ่านมาหนึ่งปีอยู่ในจุดตาย
เพราะดาวพระฤหัสบดีเป็นมรณะจนถึงหกตุลาคมที่ผ่านมา

ดังนั้นจากนี้เป็นต้นไปเป็นเวลาแห่งการเกิดใหม่

แล้วจากนี้นะชาวราศีมีนนะขยันนะมันจะรวยลึกลับ
มันจะรวยลึกลับคือดาวมุตยูเนี่ยโคจรในเรือนการเงินราศีเมษ

ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
แปลว่าชาวราศีมีนมีโอกาสรวยมากกับจนมาก
เพราะฉะนั้นมันอยู่มีเส้นบางกั้นไว้แค่
ถูกต้องถ้าบ้านนี้เดือดมีจังหวะอะไรทำลงตัวเจอในสิ่งที่ใช่
ชาวราศีมีนไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมายและศิลธรรม
น้อมนำทำให้ร่ำรวยเกิดอัศจรรย์ปฏิหารในปีสองพันหกสิบสองนี้เป็นต้นไป

ทั้งสิบสองราศีกับมูขั้นเทพจริง
นั่นก็คือเรื่องราวที่เรานำเสนอในค่ำคืนนี้นะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ

ให้สุดกับมูขั้นเทพ